คุณผู้ชมจากเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเขาก็จะแบนบ้านเราเหมือนกัน

เพราะว่าเราก็มีการนำเสนอข่าวเขาในแง่มุมของความเสียหายเยอะพอสมควรนะครับ
ตอนนี้หน่วยงานต่างแล้วก็หอการค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนมาตรการในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
หลังจากที่อาจารย์เฉลิมชัยก่อนหน้านี้ออกมาพูดแล้ว
ถ้าผมผิดผมก็ขอโทษนะนักท่องเที่ยวนะ
ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละเราเป็นเจ้าบ้านจะทำความเข้าใจกับเขาอย่างไร
ใช่นะครับอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ผู้สร้างศิลปะวัดร่องคุณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ฝากเลยฝากไปยังหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวทุกฝ่าย
จ้า เอาเสียงอาจารย์นะต่อกรณีนักท่องเที่ยวชาวจีน

โดยบอกว่าประเทศไทยจำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก
ในการพัฒนาคนพัฒนาศักยภาพของผู้ที่เกี่ยวข้อง
เช่นเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่พูดภาษาจีน
เพื่อรองรับคนจีนได้มากขึ้นบ้านเรามีไหม

บ้านเรารองรับนักท่องเที่ยวจีนได้ดีเลย
เรามีไกด์คนไทยที่พูดภาษาจีนเยอะเลย
แต่ว่าก็อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะจริง

สร้างความเข้าใจกับคนจีนถึงวัฒนธรรมของไทยมากน้อยเพียงไร
นะครับเรานี่แหละครับอาจารย์เฉลิมชัย
เป็นห่วงฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัยเขาหน่อยครับ
อยากจะฝากไปที่ การท่องเที่ยวทุกที่นะแหล่งท่องเที่ยวทุกที่ว่า
หนึ่งเราต้องใช้เงินในการพัฒนาคนของเรา
ศักยภาพของคนของเราต้องเพิ่มจำนวนในการต้อนรับคนจีน

ขอร้องพี่น้องไกด์ด้วยความรักเคารพต่อพี่น้องไกด์ให้ช่วยชาติ
เขาก็ช่วยผม นะติดตามลูกทัวร์ของเขา

นั่นคือสิ่งที่ผมการบริหารจัดการของผมนั่นคือสุดยอด
ทำให้คนจีนอยู่กับเราได้สบาย
เราต้องสูญเสีย เสียตังค์เพิ่มจำนวนคนเสียทุกอย่าง
จ้างครูมาสอนนะภาษาจีนบ้างอะไรบ้าง
สารพัดที่เราต้องจ่ายตังค์จำนวนคนก็มาก
เท่ากับอาจารย์บอกว่าเราต้องปรับตัวเองของเราเองนี่แหละ
ในการจะต้อนรับในการดูแลเขานะครับ
ขณะที่การท่องเที่ยวในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ซึ่งอยู่ห่างจากมณฑลยูนานประเทศจีน
เพียงแค่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองคุณ
ดังนั้นจึงเป็นเส้นทางคมนาคมเส้นทางรถในการท่องเที่ยว
จากจีนมาไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ชาวจีนก็นิยมเข้ามาท่องเที่ยวโดยใช้รถยนต์
แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของชาวจีน
ก่อนหน้านี้เรื่องของรถที่มักจะมาเป็นรถบ้านรถใหญ่ เข้ามาก็จะเป็นปัญหาอีก ค่ะ
แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มีการจัดระเบียบ

ที่เขาจะเข้ามาทางรถก็ตามหรือจะเข้ามาทางเครื่องบินก็ตามนะครับ
โดยทางรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
รองพกายมาศเวียร่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทบทวนมาตรการต่างเกี่ยวกับการดูแลนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพราะว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ควรจะเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวทุกชาติ
เชื่อว่าทำได้ไม่ยาก
และจะแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นได้ดีด้วยนะครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกชาตินะคะ
ซึ่งไทยเราเองก็จะต้องเตรียมความพร้อม

เพราะว่าเป็นพระเอกสำคัญเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ทำให้เรามีรายได้เข้าประเทศนะคะ